มันก็พยายามมีลูกล่อลูกชนบอกต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
จะให้น้องเนี่ย ไปหาเงินมาอีก
น้องโทรไปหาคุณป้า เพื่อขอยืมเงินป้าหกหมื่นบาท
เย็นเย็นวันที่แปดมกราคม
ตอนนั้น มันเกิดอะไรขึ้นฮะคุณยายในคุณยายอยู่ที่บ้านกับหลานใช่ไหม
อยู่ด้วยกันทั้งหมด น้าชายด้วยแต่คุณแม่ยังทำงานอยู่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ แล้วมารู้เรื่องกันได้ยังไง
หลังจากที่หลานโทรไปหาคุณป้าแล้วมันเกิดอะไรยังไง
เขาก็กลับมาบ้านอืมเขากลับมาบ้านเขาก็เปิดประตูหน้าบ้านออกไปร้องไห้
คนข้างบ้านเขาได้ยินเสียงหลานร้องโวยวายหมดตัวแล้วหมดทุกบัญชีเลยหมด
อย่างนี้เลยเหรอ หนูผิดแล้วหนูหมดทุกเนี่ยอยู่อย่างนี้ค่ะคุณพอยายขึ้นไปนะ
บ้านบ้านสองชั้นเหรอ และน้องเขาอยู่ระเบียงชั้นสอง ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็โทรมาบอกคุณยายหลานร้องเสียงดังใหญ่เลยเขาโทรมาบอกยาย
ข้างบ้านเห็นหลาน แต่ยายอยู่ข้างล่าง เห็นหลานอยู่ตรงระเบียง ยายอยู่ข้างล่าง
โทรมาหายาย ค่ะยายวิ่งขึ้นมา พอวิ่งขึ้นมาเห็นจะอยู่อย่างนี้
คุณยายค่ะหนูขอโทษหนูหมดตัวแล้วหมดตัวแล้วคุณตาจะฆ่าหนูไหมคุณยาย
หนูอยากตายหนูอยากตายก็กระโดด มาลูกไม่มีใครทำอะไรหนูได้
ถ้ามียายคนเดียวกระโดดกอดหลานปุ๊บหลานก็โทรตัวมาถ้ายายยืนไม่ระวังนะ
ทั้งคู่ไม่รอด ตกระเบียงมันมีระเบียงมี เพราะระเบียง
เพิ่งเพิ่งทำใหม่ ยังไม่ได้กั้น ใช่ เพิ่งทำใหม่ เพิ่งทำพอดีบ้าน ใช่ค่ะ มีราวกั้นเลย
แต่ยายพิงอยู่ข้างในอย่างเงี้ยหลานโถมมาอย่างนี้ก็เลยรอด
ถ้าขึ้นมาไม่ทัน ถ้าขึ้นมาไม่ทันก็คงเหมือนเด็กสิบห้าหรือเปล่าเราไม่รู้
อาจจะไม่เสียชีวิต คิดอะไรไม่ได้ ไม่อยากคาดเดาเพราะยายไม่อยาก
เรื่องนี้เพราะว่าคิดเรื่องนี้ยิ่งเจ็บเพราะเพราะวันนั้นอะ
ตอนเที่ยงมีข่าวเรื่องน้องเด็กสิบห้าที่นนทบุรี
ที่เจอแบบเดียวกันแล้วแล้วก็ไป เพิ่งฟังข่าว
วันนั้นคุณตากับน้าชายอยู่ใช่ไหมฮะอยู่ไหมแต่ว่าคุณยายขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปก่อน แล้วยังไงต่อพอดึงหลานมาได้
ดึงหลานมาได้เจ้านี่ได้ยินเสียงร้องได้ยินแม่เสียงดังวิ่งเข้ามา
ใครทำอะไรใครทำอะไรบอก ไปไปไปไปก่อนไปก่อน
แล้วแม่ค่อยพูดค่อยป้าเขาก็โทรมาแม่ห้ามลุห้ามด่า
ห้ามว่าห้ามอะไร คือแม่ บอกว่าแต่ยายรักหนูคำเดียว
ก็ได้พูดกันแค่นั้นเขาก็หนูหมดแล้วคุณยายค่ะหมดแล้ว
หนูผิดเองอยู่อย่างเงี้ยสั่นกอดจนแน่นเท่าไหร่ก็ยังสั่น
น่าสงสารมาก ค่ะ ค่ะ แล้วคุณป้าก็โทรมาหา เบอร์คุณยายใช่ไหม
มาหาแม่บอกว่านี่หลานสาวเพิ่งโทรมายืมเงินใช่ไหม
ไม่เล่ายังไม่เล่ายังไม่เล่า เขาไม่ได้เล่าแม่ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้เล่ายายแต่เขาก็โทรหาแม่ก่อนเขา
ป้าก็โทรมาหา ก็แค่บอกบอกคุณยายแค่ว่า
อ่าช่วยไปดู หลานแล้วอย่าดุอย่าว่าให้กอดอย่าดุอย่าว่า
แล้วบอกแค่รักอย่างเดียว แล้วแล้วน้องเขาบอกคุณป้าว่ายังไงคุณแม่
อ่าที่โทรไปอะค่ะน้องบอกว่าป้าขาหนูขอยืมเงินหกหมื่น
พอดูพอดีหนูอะไปทำงานแล้วหนูจะปิดบัญชี
แล้วมันติดปัญหาแค่หกหมื่นเองแล้วเขาสำรองแอดมินเขาสำรอง
ให้หนูให้หนูยืมแต่ถ้าหนูไม่คืนเขาอะ
หนูจะโดนเขาปรับเขาจะเอาเรื่องหนูถึงที่สุด
คุณป้าฟังแล้วว่ายังไงคุณ ป้าบอกเอ๊ะมันแปลกแปลก
ก็อยู่กับอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมอะหน่วยงานหนึ่งก็เลยเอ้ยลูก
มันน่าจะมีอะไรไหมเดี๋ยวลองส่งรายละเอียดให้ป้าดูหน่อย
ก็ยังไม่ได้ตอบว่าจะให้หรือไม่ให้ระหว่างนั้นก็เลยโทรมาคุยกับแม่
ว่ามันแปลกนะแล้วก็มันร้องไห้จังเลย
ทำไมหลานถึงร้องไห้ขนาดนี้ ก็เลยคิดกันแล้ว
ก็คือคุยกันสองคนพี่น้องแล้วบอกว่ามันต้องมีเป็นมิจฉาชีพแน่เลย
ก็เลยบอกเขาว่าให้โทรบอกยายให้ปลอบใจแล้วก็ตกลงกันว่าให้ไปแจ้งความทันที
ซึ่งพอรู้เรื่องราวจากคุณป้าคุณแม่ไล่จากหลานที่เกิดเหตุขึ้นที่คุณยายบอก
คุณน้าก็เลย พาหลานไปแจ้งความ พาไป
ที่แรกหลานยังไม่บอกหลานไม่ยอมบอกน้าก็เลยบอกหลานไปว่า
ถ้าเกิดไม่บอกแล้วจะช่วยยังไงอย่างเงี้ยครับหลานก็เลยค่อยเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
ก็เลยบอกงั้นอย่าเพิ่งบอกคุณตานะบอกว่าเดี๋ยวเราไปเอาเอกสารการบ้านกันนะ
แล้วเราไปแจ้งความก็เลยพากันออกมา
แต่ตอนนี้คุณตาทราบแล้วใช่ไหม ทราบแล้ว อ๋อเช้ามาหลอกมา หลอกมาหา ต้อง ก็ต้องมีวิธีการในระบบครอบครัว
เพราะว่าพ่อเป็นคนที่ทหารนะคะบางเรื่องก็จะตรงฉิน
แต่บางเรื่องก็ยังไงเขาก็ใช้หลักเหตุผลนะคะ
ระหว่างชีวิตหลานกับเงินสามแสนครอบครัวต้องเลือกชีวิตหลานอยู่แล้ว
ชีวิตลูกอยู่แล้วก็เลยให้พี่สาวเนี่ยค่อยค่อยคุย
เพราะพี่สาวคนโตจะเป็นอะไรที่คุยกับคุณพ่อได้ที่สุด
ยายเปิดให้คุณดูไม่เป็นถ้าไม่อย่างนั้น

ที่เขาร้องร้องแรงมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคือตอนเนี้ยทุกคนในครอบครัวของน้องเนี่ย
คุยกับน้องบอกกับน้องให้น้องเข้าใจหมดแล้วว่าไม่มีใครโทษน้อง

มันเป็นเรื่องที่ที่ แก๊งมิจฉาชีพอะ
มันใช้กลวิธีต่างในการหลอกจนได้อะสำหรับ

คุณยายจะบอกน้องเป็นหมอเขาก็โดนลูก
พยาบาลเขาก็โดนอะไรอะไรเขาโดนหมด
ยายดูข่าวทุกวันทนายรณรงค์ทนายอะไร
เขาช่วยเหลือกันจนลูกหนูเป็นเด็ก

ไม่เป็นไรหรอกนั่งรถตุ๊กกลับจากโรงเรียน

ข่าวของเด็กสิบห้าเนี่ยเป็นจุดเป็นจุดประกายนะคะ

แต่เราเห็นข่าวของน้องอายุสิบห้าเนี่ย
ช่วงประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม

เพราะพ่อแม่เขาไม่ได้อยู่ด้วยในวันและในเวลาช่วงที่เด็กเขานั้นตัดสินใจ
แต่ของเราคือความโชคดีตรงที่ว่าบ้านเรามีคนอยู่กับน้องตลอด
แล้วน้องเขาบอกว่าอยากทำเรื่องนี้ให้พ่อแม่เขาพยายามผลักดันให้ถึงที่สุด
ให้เป็นอุทาหรณ์แม่ก็เลยคิดตัดสินใจกันปรึกษากันว่า
งั้นเราเองเราก็ต้องเป็นอีกครอบครัวหนึ่ง ที่จะต้องมาบอกกล่าวให้คนได้รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเด็กซึ่ง มันไม่ดีเลย ครับเรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง